ข่าวต่างประเทศข่าวแรกวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่สนามบินกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียกันก่อนเลยนะคะ
เพราะว่าเกิดเหตุระทึกขึ้นเมื่อวานนี้ เครื่องบินสองลำค่ะ
กำลังวิ่งอยู่บนรันเวย์ปรากฏว่าวิ่งมาเจอกันแล้วก็ชนกันไฟลุกท่วมเลยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ต้องมีการอบพยพผู้โดยสารออกจากเครื่องบินทั้งสองลำ
แต่ปฏิหารแล้วก็เคราะห์ดีจริงค่ะ
ไม่มีใครบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เลยนะคะ
นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่ถูกบันทึกได้จากกล้องโทรศัพท์มือถือค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะเป็นเครื่องบินชนกันจนเกิดไฟลุกไหม้บนรันเวย์ของสนามบิน
หลังจากเกิดเหตุก็มีหน่วยฉุกเฉินเข้าไปควบคุมสถานการณ์อย่างเร่งด่วน
มีทั้งรถดับเพลิงแล้วก็รถฉุกเฉินจอดอยู่บนรันเวย์นะคะ
สถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของอินโดนีเซียก็รายงานบอกว่าตอนนี้มีการอบพยพผู้โดยสารด้วยทางลาดฉุกเฉิน
เหตุการณ์ก็คือว่าปีกเครื่องบินลำนี้เนี่ยแหละค่ะบาติกแอร์เนี่ยไปเฉี่ยวชนเข้ากับหางของเครื่องบินเล็กอีกลำที่กำลังถูกนำออกจากรันเวย์
ก็เลยเกิดเป็นเหตุเพลิงไหม้แบบนี้ขึ้นนะคะ
กระทรวงคมนาคมขนส่งของอินโดนีเซียก็รายงานบอกว่าทั้งผู้โดยสารแล้วก็ลูกเรือนั้นปลอดภัยดี
ไม่มีใครบาดเจ็บไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
ซึ่งสนามบินที่ที่สนามบินส่วนใหญ่เนี่ยนะคะให้บริการเที่ยวบินในประเทศ
ก็เลยต้องปิดให้บริการชั่วคราวเพื่อที่จะตรวจสอบด้านความปลอดภัย ก่อนที่จะเปิดให้ใช้ได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ